เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
นะครับก็เกิดขึ้นช่วงค่ำแล้วก็หลายจุดซะด้วยนะครับ
วันนี้ก็มีการตรวจสอบจนทราบรายละเอียดของการก่อเหตุแล้ว
นะครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยมีวิธีการใหม่นะคุณเขียนมาสอน
ใช้กระเป๋าระเบิดฮิ้วกระเป๋ามาวางไว้

ไม่ใช่จอยอบอมไม่ใช่คาร์บอมนะฮะ
ก็ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาที่คนร้ายลอบวางเพลิง
จนวอดเสียหายไปสองจุดนะครับที่นราธิวาสนะครับ
วันนี้พลตมตรีมณัฐศิกาสมัตินะครับ
ซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาส
พร้อมกับชุดเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิด
ที่ตั้งซุกไว้ที่บริเวณกองหมอนแล้วก็ผ้าห่ม
ภายในร้านจำหน่ายสินค้าราคาถูกตั้งอยู่ข้างหอนาฬิกา

หลังจากได้รับแจ้งเหตุจากเจ้าของร้าน
ว่าเขาได้ยินเสียงดังผิดปกติอยู่หนึ่งครั้ง

พบวัตถุต้องสงสัยเป็นระเบิดกระเป๋านะครับ
ใช้กระเป๋าหนังของสุภาพบุรุษ

ที่ต่อพ่วงอีกชั้นหนึ่งกับไม้ขีดไฟ

ซึ่งระเบิดกระเป๋าใบดังกล่าวทำงานแล้วด้วยนะครับ

มันก็เลยแค่เสียงดังออกมา

เจ้าหน้าที่ก็ใช้เชือกดึงออกมา
แล้วก็ทำการเก็บกู้อยู่ที่ถนนหน้าร้านนะฮะ
ก็กั้นบริเวณอย่างปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ
ร้อยตำรวจเอกพลวัฒน์เทพศร
ซึ่งเป็นรองหัวหน้าชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด
ของกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาส
บอกว่าการทำงานของระเบิดกระเป๋านั้น
ได้มีการพัฒนามาอำพลางการก่อเหตุตบตาเจ้าหน้าที่
เพราะว่าง่ายต่อการเล็ดลอบเอาเข้าไปต่อเล็ดลอดเอาเข้าไปก่อเหตุในพื้นที่เป้าหมายนะครับ
ซึ่งระเบิดกระเป๋าแบบนี้ทำงานง่ายด้วยนะครับ
ก็คือตั้งเวลาปลุกจากนาฬิกาดิจิทัล
เพื่อให้วงจรทำงานจนเกิดความร้อน
และจากความร้อนดังกล่าวก็จะเป็นตัวจุดหัวไม่ขีดให้เกิดเปลวไฟ
แล้วก็ทำให้แอลกอฮอลแห้งลุกไหม้นะครับ

หมายของกลุ่มคนร้ายมักจะแฝงตัวไปวางไว้ที่บริเวณที่มีสินค้าไวไฟ
แล้วก็ทำให้เกิดไฟไหม้อย่างรวดเร็วนะครับ
พลโนตรีมณัฐศิกสมัติผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาส
บอกว่าจากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุที่ร้านจำหน่ายสินค้าราคาถูก
ที่ตั้งอยู่ข้างร้านจำหน่ายปลาสวยงาม ที่ตำบลบางนาค
แล้วก็บริเวณห้างซุปเปอร์ดีพาร์ทเมนต์สโตร์ที่ถูกเพลิงไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมา
รวมทั้งร้านจำหน่ายสินค้าราคาถูก ของนายคำโรดแก้วก็ค่อนข้างชัดเจน
แล้วว่าทั้งสามจุดคนร้ายก่อเหตุด้วยระเบิดกระเป๋านะครับ
เนื่องจากสามารถหลบเจ้าหน้าที่ที่ตรวจตาอย่างเข้มงวดไปได้นะครับ
แล้วก็เจ้าของร้านบางทีไม่ได้สังเกตมารู้ตัวอีกทีก็ระเบิดแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ฝ่ายความมั่นคงที่จังหวัดสงขลาก็สั่งยกระดับ
มาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดในพื้นที่สี่อำเภอจังหวัดชายแดนนะครับ
ที่สงขลาเนี่ยมีอำเภอติดชายแดนใต้อยู่นะครับสี่อำเภอ
ก็คือจนะเทพานาทวีแล้วก็สบาย้อยรวมถึงเมืองเศรษฐกิจอย่างหาดใหญ่ด้วย
หลังมีรายงานว่ากลุ่มก่อความไม่สงบเตรียมจะก่อเหตุรุนแรงอีกครั้ง
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมา
คนร้ายก่อเหตุยิงถล่มบ้านพักตำรวจสองจุดในพื้นที่อำเภอเทพา
มีผู้บาดเจ็บไปหนึ่งคนแล้วการก่อเหตุครั้งนี้
เชื่อมโยงกับเหตุความไม่สงบที่จังหวัดปัตตานีและนราธิวาส
ในเวลาไล่เลี่ยกันเมื่อคืนนี้
ส่วนสาเหตุคาดว่าเป็นการตอบโต้เจ้าหน้าที่หลังจากที่
ไปจับกลุ่มแกนนำผู้ก่อความไม่สงบสิบเอ็ดคน
แล้วก็ไปตรวจค้นโรงเรียนสอนศาสนาที่ปัตตานี
ไปเจออุปกรณ์ประกอบระเบิดแล้วก็เอกสารสำคัญจำนวนมากนะฮะ

ทุกจังหวัดที่ชายแดนใต้เขาก็ต้องระวังมากขึ้น
อย่างที่ยะลานะครับทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
ร่วมกันแถลงความคืบหน้าเหตุระเบิดที่ตลาดสดรถไฟ

ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา

มีผู้เสียชีวิตไปสามคนบาดเจ็บยี่สิบแปดคน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถคุมตัวผู้ก่อเหตุได้ห้าคนแล้วนะครับ
แล้วก็ตรวจยึดระเบิดที่ซุกซ่อนไว้ได้หลายรายการ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยาลาบอกว่า
ขณะนี้คดีมีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก
ผู้ก่อเหตุที่คุมตัวได้มีสามคน

แล้วก็เตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุที่เหลืออีกต่อไปนะครับ